อีกหนึ่งคนหล่อนะคะเด่นคุณงามเนธค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันก่อนนี้มาฝากเนื้อฝากตัวกับไทยรัฐแหมน่ารักทีเดียวนะคะ
ก็มีโครงการดีมาฝากกันด้วยคุณผู้ชม
โปรโมทโครงการตลาดนัดสมหวังค่ะ
เปิดให้คนเอาของมาขายในเพจนะ

โดยในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ
เจ้าตัวก็จะช่วยไลฟ์ขายของแก่แก้วิกฤตนะคะ
ส่วนที่หลายคนสงสัยค่ะว่าทำไมทำไม
เด่นคุณกล้ามใหญ่ขนาดที่ว่าเส้นเลือดขึ้นชัดมาก
เจ้าตัวบอกโอ้โหก็ฟิตหุ่นไว้
เตรียมตัวเปิดกล้องละครค่ะ
แม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครติดต่อเข้ามานะ
ก็เตรียมไปเรียนการแสดงเพิ่มแล้วล่ะค่ะ
ก็ออกกำลังกายทุกวันครับช่วงก่อนที่จะช่วงก่อนที่จะเตรียมการทำงาน
ผมว่างแบบว่างจริงนอนแบบดึกมาก
นอนแบบตีสองตีหนึ่งอย่างนี้บางวันแบบว่าตีสามตีสี่
มีเรื่องที่ยังถ่ายที่ถ่ายเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ออนแอร์ครับใช่

หรือว่าอาจจะใช้เวลาอีกก็

ส่วนที่แฟนสาวเกรทกรพัดศรค่ะ

เจ้าตัวบอกว่าเออก็ไม่ได้ห่วงอะไรนะจ๊ะ

เป็นฝ่ายขอห่างจากฝ่ายหญิงเองด้วย

อย่าเพิ่งคิดว่าเขาจะเลิกกันนะ
แต่ที่ยอมห่างกันสักพักนะคะ

ก็เพราะว่ากลัวทั้งโควิดแล้วก็ดราม่าค่ะ
เวลาคนมาเห็นอยู่ด้วยกันนะคะ

แต่แบบก่อนหน้านี้ก็ก่อนช่วงแบบ

ช่วงนี้เรายังแบบทำตัวแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอะไรอย่างนี้ครับ

ในช่วงนี้ทำตามกฎเกณฑ์ดีกว่าครับ

สนิทกันแค่ไหนก็ต้องห่างกันนะ

ทำตามกฎเกณฑ์นะ
นี่แหละค่ะเขาถือว่ากาดไม่ตกนะจ๊ะ